เกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
วินาทีที่สำคัญวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับ
เป็นวินาทีที่เรามาลุ้นกันว่า
ครูและนักเรียนนะครับจากโรงเรียนบ้านนาดอยจังหวัดแม่ห้องศร
จะรับเมล็ดพันธุ์ผักและไก่พันธุ์เมืองได้
อย่างที่ตั้งใจไว้หรือไม่นะครับคุณผู้ชม
เอาใจช่วยกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อครับ
เมล็ดพันธุ์ผักจำนวนสองร้อยห้าสิบซอง
ตอบถูกสองข้อรับเมล็ดพันธุ์ผักจำนวนสามร้อยซอง
และไก่พันธุ์เมืองจำนวนหนึ่งร้อยตัว
ตอบถูกสามข้อรับเมล็ดพันธุ์ผักจำนวนสี่ร้อยซอง
และไก่พันธุ์เมืองจำนวนสามร้อยตัว
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อครับรับเมล็ดพันธุ์ผักจำนวนห้าร้อยซอง
และไก่พันธุ์พื้นเมืองจำนวนสี่ร้อยตัวกลับไปเลย
ทุกคนพร้อมที่จะฟังเฉลยไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง ภาษาไทยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือคำใดเขียนผิด

เทิดเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งสังเกตซึ่งเป็นคำตอบที่
ต้องถูกเท่านั้นนะฮะถึงจะลุ้นของรางวัลสูงสุดของรายการ
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดแม้แต่ข้อเดียวนะครับ

ต้องเขียนโดยที่ไม่มีสละอุ
เพราะในตัวเลือกของเราใส่สละอุเข้าไป

เพราะฉะนั้นน้องเทิดทำได้ครับ
ข้อผ่านไปเลยได้รับเมล็ดพันธุ์ผักจำนวนสองร้อยห้า
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง เต้ยอภิวัฒน์ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือเพลงใดไม่ใช่เพลงของเต้ยอภิวัฒน์
ขอเลือกตัวเลือกที่สี่ค่ะคอนแทคแฟนเก่า
น้องเฟย์เลือกตอบตัวเลือกที่สี่ขอแท็กแฟนเก่าซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อสองนี้นะครับเมล็ดพันธุ์ผักสามร้อยซองและไก่พันธุ์พื้นเมืองอีกหนึ่งร้อยตัวนะฮะ

ถูกครับ
เพลงขอแท็กแฟนเก่าไม่ใช่เพลงของเต้ยอภิวัฒน์รู้ไหมว่าเป็นเพลงของใคร

เป็นเพลงของพี่ต้าต่อจวนั่นเองครับ

ทำให้โรงเรียนบ้านนาดอยนะฮะทำไปได้สองข้อแล้ว
ข้อรับเมล็ดพันธุ์ผักจำนวนสามร้อยซองและไก่พันธุ์พื้นเมืองจำนวนหนึ่งร้อยตัว
ครึ่งทางแรกผ่านไปด้วยดีไม่มีผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องโรงเรียนบ้านนาดอยครับ
ข้อมูล
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือเครื่องเล่นอุโมงนี้ไม่ได้ทาสีใด
ตอบข้อหนึ่งครับสีม่วงครับ
ครูตันเลือกตัวเลือกที่หนึ่งสีม่วงซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

ถูก
ถูกครับ ถามหน่อยความรู้สึกเป็น
ไงโล่งไหม ผมโล่งแล้วครับ ขอบคุณพี่ครับ
เมื่อกี้นี้มีเสียงครูหลุดออกมาคือใคร
ใครที่ลุ้นโอ้ยใคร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

เร็วอีกเร็ว
น้องอาและเพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้

ได้ครับ
ผมก็ขนลุกไปด้วยนะ

เราให้เวลาไว้สามนาที
น้องใช้เวลาไปทั้งหมด

โอ้โห

จากจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งหมด

และไก่พันธุ์พื้นเมืองจำนวน

และขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนบ้านนาดอย

ที่สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ

ผู้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักจำนวนห้าร้อยซอง

ให้กับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านนาดอย

บาทครับ

แล้วก็คุณครูที่มาในวันนี้ถือว่า
มาทำภารกิจกันสำเร็จเพื่อโรงเรียนของเราด้วย

ผมในนามของตัวแทนโรงเรียนบ้านนาดอย

ผลิตภัณฑ์อาหารตราโลซ่า

ไก่และพันธุ์ผักที่ได้

ในกิจกรรมโครงการอาหาร
เพื่อให้เด็กได้มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์

ขออนุญาตขึ้นที่อยู่ของ
โรงเรียนบ้านนาดอยไว้ที่ด้านล่างนี้
หน่อยช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับเผื่อว่าใครที่พร้อมในเรื่องของ
กำลังทรัพย์ก็ดีอาหารแห้งก็ดีอยากจะส่งไปช่วยเหลือกันนะฮะ
เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งโรงเรียนที่ขาดแคลนอยู่ในตอนนี้นะครับวันนี้ขอบคุณ
ผอและครูบาอาจารย์ทุกท่านนะฮะขอบคุณน้องทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้แก่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
น้ำมันเชลวีพาวเวอร์ดีเซลบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน
และความร่วมแรงร่วมใจของคุณครูและนักเรียนที่จะมาต่อสู้
เพื่อโรงเรียนของพวกเขาได้ในเกมต่อชีวิตแคมเปญพิเศษโรงเรียนของหนู
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

เด็กทุกคนในโรงเรียนเนี่ยเป็นลูกเรารู้สึกมันจะรักลูกไม่เท่ากัน
ประถมเนี่ยกินข้าว ก็ก็กินปกติเขาก็มีความสุข
แต่มัธยมต้องไปแอบกินอยู่อยู่หลังซ่วม
จำนวนโต๊ะตอนนี้มีน้อยค่ะมีมีแค่นิดเดียวนั่งได้แค่ประถม
ถ้ามัธยมไปนั่งด้วยก็จะไม่มีที่สำหรับประถมเลยค่ะ

เขาก็จะไปนั่งตามที่เขาชอบใจนะคะ

เพราะมันจะไม่ได้เสียเวลาแม่ครัว
ผมจะสู้เต็มที่เพื่อโรงเรียนของเราครับ